พ่อฆ่าลูกแท้ของตัวเอง

การนี้นะฮะแล้วก็คือเขาทุบขวด

ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คุณผู้ชมนะฮะแม่ของ
เด็กที่ถูกพ่อแท้ย้ำว่าเป็นพ่อแท้นะฮะ
ใช้ขวดเบียร์ทุบให้มันแตกแล้วก็เป็นปากฉลาม
แล้วเอาตรงนั้นไปปาดคอลูกจนเสียชีวิต
เดินทางมากับยายแล้วก็ครอบครัวนะครับ
เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ติดต่อขอรับศพเด็กชายวัยห้าขวบก็เป็นลูกกับหลานนะครับ
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดเมื่อวานนะครับ
ครอบครัวของฝ่ายแม่เนี่ยยังคงทำใจไม่ได้ครับ

โดยเฉพาะคุณยายทำใจไม่ได้กับการสูญเสียหลานชาย
ยิ่งคนที่ลงมือก่อเหตุก็เป็นพ่อของหลานนะฮะ
พ่อแท้ร้องไห้ข้ามครวนตลอดเวลานะครับ
ครอบครัวต้องคอยดูแลกันอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ฝั่งครอบครัวของพ่อซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเอง

นำเอกสารมาให้ประกอบการยื่นขอรับศพหลานกลับไปบำเพ็ญกุศลด้วย
ระหว่างนั้นก็มีญาติที่เดินทางมาเข้าขอ
เข้าไปพูดกับยายนะบอกว่า

แต่เป็นเจ้าที่เป็นคนฆ่า
โอ้โหยายก็ได้ฟังแล้วก็แบบ

คือเดิมก็เสียใจอยู่แล้วพอมาฟังแบบนี้มันก็ยิ่งเจ็บใจ
ถูกต้องนะฮะกับการที่ต้องสูญเสียหลานเนี่ยนะครับนะฮะ
ก็มีการคุณยายเองก็โตเถียงกับผู้หญิงคนนั้นอยู่สักพักหนึ่ง
ญาติของทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมาแยกทั้งคู่ออกจากกันอ่า
ไปดูช่วงที่เขามามีปากเสียงกันหน่อยในเรื่องนี้นะครับ
อะไร ใครค่ะ
ใครตรง
ฆ่าแล้วใครฆ่าลูกมัน ใครฆ่าลูกมัน ครับผม
ถ้าไม่ใช่ไอ้ต้องแล้วมันใคร ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ต้อง
อย่ามาบอกว่าไอ้ต้องมันไม่ถามลูก
มันมันไม่ใช่ มันทำหลานกูทำไม มันทำหลานกูทำไม มันใช่ไหม
มันทำร้ายกูทำไม หลานกูไม่อะไรมัน
นี่ฮะมันก็ยิ่งทำให้แบบโหสลดใจมากขึ้นนะ
แล้วนาทีนี้เมื่อเจ้าหน้าที่มีการเข็นร่างของเด็กชายวัยห้าขวบออกมาเพื่อใส่ลงศพ
ผู้เป็นยายร้องไห้เสียใจเป็นลมไปเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ญาติเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวไปประถมพยาบาล
ที่แม่จะเข้าไปกอดศพลูกชายพร้อมร้องไห้และบอกกับร่างของลูกนะครับ
ภาพนี้ประโยคนี้ก็ยิ่งสร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
ก่อนจะนำร่างของเด็กชายคนนี้ไปบำเพ็ญกุศลที่วัดขจรสิริย่านอ่อนนุษย์
เมืองต้นก็จะมีการสวดอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสามวัน
ไปดูภาพเหตุการณ์บริการช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ
ทั้งคุณแม่เองทั้งคุณยายเองก็
เป็นใครก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะครับ
ที่พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงคราม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานประเวทก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนจะยื่นคำร้องขอฝากขัง
มีการจัดกำลังเนี่ยเฝ้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท้าย
คำร้องระบุว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ที่โรงพยาบาล
จากนี้ก็จะเรียกพยานแวดล้อมเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้
ว่าจริงแล้วเขาฆ่าลูกของเขาเองทำไม